ประเด็นก่อนอยู่ก่อนแต่งแต่งก่อนอยู่เนี่ยคือยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยท่านคิดเห็นอย่างไรคุณคิดเห็นอย่างไรคะ
อยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ ไอ้เรื่องนี้คุยกันยาวเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยนะยังไม่รู้จะอยู่กับใครเลย เออ
จะมาอยู่อยากจะมา กอดกัน พูดง่ายๆคืออยากขอนอนด้วยอะ จะมานอนด้วยคืนนี้ เนี่ย
มาขอนอนที่บ้านว่าที่เจ้าสาวสุดท้ายค่ะว่าที่พ่อตาบอกว่าไม่ได้ต้องแต่งก่อนสิถึงจะมาอยู่ด้วยกัน
เขากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วแต่สุดท้ายค่ะว่าที่ลูกเขยทำไงอะโกรธอะไม่ได้นอนกับว่าที่เจ้าสาว
แล้วทำไงอะไปเอาจอบมาค่ะ มาทุบที่ท้ายทอยพ่อตาไปหนึ่งที ครับ เออ
เพราะดีมากที่ด้ามจอบมาโดนท้ายทอยไม่ใช่ฝั่งที่มันเป็นฝั่งคมนะ
คุณคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นคมเนี่ยมาโดนที่ท้ายทอยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ถามว่าจบหรือยังไม่จบนะคะว่าที่ลูกเขยไปหยิบนู่นค่ะไขควงมาแทงพ่อตาอีกสี่แผล
โอ้โหงานนี้นี่เจ็บกันไปเลยนะคะสำหรับว่าที่พ่อตารายนี้ค่ะ หลังเกิดเหตุกู้ภัยพอได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะครับ
ไปพบกับคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือว่าที่พ่อตา ชื่อว่านายบุญเนตรกั้วมาลาอายุ สี่สิบหก ปี สภาพตอนนั้นเนี่ยนะคือถูกแทงด้วยไขควงปากกาเป็นลักษณะกลมๆค่ะ
ความลึกของแผลเนี่ยสักประมาณสามนิ้วสี่แผลทีนี้เจ้าหน้าที่พอเห็นแบบนี้แล้วเอาล่ะเบื้องต้นปฐมพยาบาลกันก่อนแล้วรีบนำตัว
นางเนยเนี่ยบอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะว่าที่ลูกเขยของดิฉันนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายน้อยนายน้อยเนี่ยเป็นแฟนนุ่มของลูกสาว
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันบานปลายเพราะเธอแล้วก็นายบุญเนธขอร้องและร้องขอ
บอกนายน้อยกลับบ้านไปก่อนได้ไหมเพราะว่าไม่อนุญาตให้นายน้อยเนี่ย
นอนค้างอ้างแรมที่บ้านของว่าที่เจ้าสาว เนื่องจากว่าต้องจัดพิธีแต่งงานให้เสร็จสิ้นก่อน
นี่แหละค่ะประเด็นนี้แหละค่ะเท่านั้นแหละค่ะ
บานปลายเลยนายน้อยไม่พอใจนะคะไม่พอใจก็เลยก่อเหตุทำร้ายว่าที่พ่อตา
แล้วก็ถามกันต่อว่าเอ๊ะว่าที่พ่อตาเจอเหตุการณ์แบบนี้ว่าที่ลูกเขยทำร้ายร่างกายแบบนี้
ท่านยังจะให้ลูกสาวท่านแต่งหรือไม่อย่างไรอันนี้ยังไม่มีคำตอบออกมานะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามว่าที่พ่อตาก็คือนายบุญเนธนายบุญเนธออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
อาการปลอดภัยแล้วค่ะนายบุญเนธเล่าบอกว่าช่วงเย็นวันก่อนเนี่ยจู่
ลูกสาวไปพบว่านายน้อยไปนอนในห้องของเธอเอ้ามาไม่บอกไม่กล่าวไม่ขออนุญาตใครๆทั้งสิ้น ครับ
ลูกสาวก็เลยเดินมาบอกว่าพ่อช่วยหน่อยได้ไหมช่วยไล่นายน้อยเนี่ยกลับไปบ้านที
นายน้อยเนี่ยอ้างบอกว่าเอ้าไหนๆเดี๋ยวก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วขอนอนด้วยจะเป็นไรไป
ครับทีนี้ พ่อก็ไม่พอใจใช่ไหมล่ะ ก็บอกว่ารับไม่ได้อะยังไงก็ต้องกลับบ้านไปก่อน เท่านั้น แหละค่ะเออ
เท่านั้นแหละเนี่ยคือตามภาพที่เราทำให้ดูเนี่ยนะครับ
คือเหตุการณ์สมมุติที่เกิดขึ้นตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นายน้อยไม่พอใจก็หยิบจอบมาตีใส่ท้ายทอยของ ว่าที่พ่อตา
โชคดีจังหวะนั้นอย่างที่บอกด้ามจอบมันเข้าที่ท้ายถอยไม่ได้ไปโดนไอ้ด้านที่แบบแหลม
หรือว่ามีคมไม่งั้นเจ็บหนักแน่ แต่เจ็บหลายแผลเลยนะคะ
อกจากนั้นตอนชกต่อยกันเนี่ย คือนายน้อยไปหยิบเอาไขควงมาแทงอีกต่างหาก
คือรู้ตัวอีกทีก็โดนแทงไปแล้วอะครับ นั่นน่ะสิ โกรธอะไรขนาดนั้น
แล้วก็ทางด้านนายบุญเนธที่ถูกจอบตีเข้าไปที่ท้ายทอยสองครั้ง
เล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันก็มีบริเวณต้นคอซ้ายหนึ่งแผล
ลิ้นปี่ใกล้ราวนมขวาหนึ่งแผลข้างราวนมด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
ใต้ราวนมด้านซ้ายอีกหนึ่งแผลรวมทั้งหมดสี่แผล
โดนเต็มโดนเยอะด้วย

ครับแต่ต้องบอกว่ายังเคราะห์ดีอยู่มันไม่เข้าจุดสำคัญจริง
แต่มันก็เกือบนะมีชายโครงด้านซ้ายไง
ถ้าตรงเอียงออกไปสักนิดนึงเนี่ยนะ

ลองฟังเสียงของพ่อตาหน่อยไหมว่าที่พ่อตาเขาจะว่ายังไงฮะ
ก็ผมไม่เคยเห็นเขามานอนอย่างนั้นไงครับ
คือไม่เคยมาเห็นนอนอยู่แบบที่นอนลูกสาวผมอย่างนี้

พอเข้ามาสองครั้งเขาก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยเห็น

รับไม่ได้จริงอันนี้ว่าที่พ่อตาบอกนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องคิดใหม่แล้วแหละว่าจะรับนายน้อยเนี่ยมาเป็นลูกเขยหรือเปล่า
เราถามว่าที่พ่อตาไปแล้วไปถามสาวเจ้าเป็นว่าที่เจ้าสาวกันหน่อยค่ะ
ชื่อว่าคุณสาอายุสิบเจ็ดปีเป็นลูกสาวของนายบุญเนธคนที่ได้รับบาดเจ็บ
คุณสาบอกว่าเธอเองยังไม่ได้ตอบตกลงคบหา
แต่นายน้อยเนี่ยพยายามรวบหัวและรวบหางพยายามเล้าหลือค่ะ
จังหวะก่อนเกิดเรื่องก็ถือโอกาสมานอนอยู่ในห้อง
ก็เลยไปบอกพ่อไปบอกแม่บอกว่าพ่อแม่ไปจัดการกับนายน้อยให้หน่อย
อีกหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยนะคะก็คือภรรยาของนายบุญเนธคนเจ็บ

นายน้อยทำท่าทีขอคุยแล้วก็ขอจีบลูกสาว
จึงมีเงื่อนไขบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาล่ะ
ถ้าจะคบกันคบได้แต่ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามประเพณี
เพราะว่านางสาวสาอายุเพิ่งสิบเจ็ดปียังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
นายน้อยบอกว่าอ่างั้นได้ถ้าเกิดว่าว่าที่พ่อตาแม่ยาย
อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องของประเพณีได้
เดี๋ยวจัดให้จะหาผู้ใหญ่ไปสู่ขอจัดพิธีงานแต่งให้ถูกต้องตามประเพณี
เพราะฉะนั้นแล้วนางเนยก็เลยบอกว่าเธอเรียกสินสอดทองมั่นประมาณ สี่หมื่น บาท
แต่ระหว่างนั้นนายน้อยเนี่ยระหว่างก่อนที่จะมีการแต่งงานเนี่ยนะคะ
นายน้อยจะขอมาที่บ้าน มาขอนอนกับลูกสาวบ่อยครั้งนี่แหละค่ะ ครับ
ก็เลยเป็นชนวนเหตุทำให้สามีก็คือนายบุญเนธโกรธไม่พอใจ
คือก่อนหน้านี้นายน้อยก็เคยใช้ จะใช้นะใช้มีดแทงเธอแล้วก็สามีมาแล้ว
เพราะว่าไม่พอใจที่ห้ามไม่ให้มาหลับนอนกับลูกสาว
คือเคยไม่พอใจเรื่องแบบนี้มาแล้ว แต่ ครั้งนี้ ก่อเหตุเลย เคยจะ ทำ แบบนี้ แล้ว เออ
เอาสิเอาสิทีนี้ถามว่าเรื่องของคดีความตำรวจว่าไง
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะพนักงานสอบสวนสพระเบาะไผ่
บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการออกหมายเรียกนายน้อยคนก่อเหตุออกหมายเรียกหนึ่งครั้งยังไม่มา
ออกหมายเรียกครั้งที่สองยังไม่มาครั้งที่สามเจอหมายจับค่ะ
แบบนี้นะนอกจากจะไม่ได้เมียแล้วนะยังได้เข้าคุกด้วยนะ
นั่นสิคุณสมบัติลูกเขยไม่ครบแล้วล่ะ จริงนะ
คุณสาเองก็ต้องคิดแล้วล่ะไม่เอาแล้วแบบนี้